คนไทยมีความเชื่อในการปลูกต้นไม้มาแต่โบราณว่าการเลือกวันปลูกให้ถูกวันตรงตามลักษณะของไม้ที่จะปลูกจะเกิดผลดีออกดอกออกผลและยังเสริมความเป็นสิริมงคลอีกด้วย อย่างวันอาทิตย์ควรปลูกเพื่อให้ได้หัวเช่นข่า
วันจันทร์ควรปลูกกินต้นอย่างอ้อย วันอังคารและวันเสาร์ควรปลูกผักไว้กินใบอย่างแมงลักตะไคร้
พุธและวันพฤหัสบดีควรปลูกเพื่อให้ได้ดอกอย่างบัว
วันศุกร์ควรปลูกเพื่อให้ได้ลูกได้ผลหรือได้เมล็ดอย่างข้าว
เรียกได้ว่าการปลูกที่ให้ดอกออกผล
สมความปรารถนาย่อมเป็นมงคลด้วยสร้างความสุขสำราญให้กับผู้ปลูกนั่นเอง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน